คุณผู้ชมคะมาติดตามความรักสุดซึ้งของพ่อรองกับแม่ทุมนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีว่าแม่ทุมเนี่ยเขาป่วยด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษมานานแล้ว
แต่มือหนึ่งที่ไม่เคยปล่อยเลยก็คือมือของพ่อรองนี่แหละที่ยังคงรักแม่ทุมเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็ความห่วงใยไม่เคยลดน้อยถอยลงไปเลย
ซึ่งพ่อรองก็ได้เผยผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าปีใหม่ปีนี้พ่อรองตั้งใจจะไปหาแม่ทุมค่ะ
ไปนั่งกุมมือใกล้แล้วก็รอเขาดาวน์สู่ปีใหม่กับคู่ชีวิตค่ะ
ปีใหม่พ่อรองได้พักผ่อนได้เที่ยวได้หยุดไหมคะ ได้พักวันที่ ยี่สิบเก้า
สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งก็บอกแล้วไม่ไปไหนทั้งสิ้นจะไปอยู่กับยายทุม

ใช่ไปทุกปีไม่เคยเพราะไม่เคยเที่ยวปีใหม่นะ
ไม่เคยเที่ยวปีใหม่ไม่เคยไปไหนทั้งสิ้น

ตอนทุมสบายดีก็ไปทานข้าวกันพ่อแม่ลูก
เมื่อเราเขาไม่อยู่เราว่าง
แทนที่เราจะไปกินเองไม่เอา

เขาดาวคงไม่ไปไหนอยู่กับลูก
หลายคนสงสัยว่ารักแท้หน้าตามันเป็นแบบไหน
แบบนี้ เลยใช่ ไหม กุมมือกันข้ามไปอีกหนึ่งปีนะคะเป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกันนะคะ นี่แหละ แบบ นี้เลยแหละ ค่ะ